ร่วม๑เดือนกว่าในการฝึกซ้อมจะเป็นอย่างไร

เมื่อวานมีงานแถลงข่าวนะครับอย่างเป็นทางการของทั้งสองทีม
โดยเจนนะครับก็กลับไปเยือนทีมเก่าแล้วก็จะลงเล่นทั้งสองทีมคนละครึ่งเวลา
แล้วก็ร่วมพิธีในการรับถ้วยแชมป์ไทยลีก
พันสิบหก ฤดูกาลที่ผ่านมากับทางเมืองทองหลังจบเกมด้วยในวันนี้ครับ
เมื่อถูกถามว่าอยากทำอะไรในเกมนี้ชนะทิพย์ก็ตอบแบบติดตลกนะครับว่า
แล้วก็นักเตะทีมชาติทุกคนที่อยู่ในทีมชุดนี้
จะเป็นธีรสินไม่ได้เล่นนะครับ เพราะเพราะว่า

สินเนี่ยถ้าลงมาก็อาจจะผมอาจจะ
อยากจะเสียบเขาสักครั้งหนึ่ง ครับก็
แล้วก็อีกคนนึงก็ที่อยากจะเสียบด้วยคนนึงก็จะเป็นพี่อุ้มฮะเพราะว่าอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยหูเหอชามาแล้วฮะตอนนี้อยู่คนละทีมอาจจะเสียบกันได้ครับผม ครับ
ก็พรุ่งนี้น่าจะเป็นอีกเกมที่ผมมีความสุขแล้วก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอล

มาในปี สองพันสิบหก ด้วยกัน แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เรามี
ความสุขอีกครั้ง แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผม ได้
เล่นสนามเมืองทองแล้วก็รับถ้วยกับทุกคนครับ
จะแสดงให้เห็นว่าสามารถช่วยยกระดับทีมได้
ซึ่งตอนนี้ทีมอยู่อันดับสิบห้ามีสิบหกคะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่หนึ่งอันดับแล้วก็หนึ่งแต้มเท่านั้น
ตลอดหนึ่งเดือนนะครับที่เห็นในการฝึกซ้อมชนะทิพย์เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วสูงและมีทักษะที่ดี
พร้อมกับทางเจโบรอยนะครับหรือว่าเจโบทรอยนะครับ
อดีตกองหน้าของเมืองทองชาวอังกฤษที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาหกเดือน
ซึ่งจะบุกไปเยือนเซโซโอซาก้าวันพุธที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้
เกมแรกนะครับคอนซาเรซัปโปโรจะ เปิดบ้านแพ้ไปก่อน ศูนย์สอง
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็ตามเชียร์กันได้นะครับ
ฟอร์มของชนะทิพย์ย้ำอีกครั้งนะครับ
เกมระหว่างซัปโปโรกับเมืองทองจะเข้าสัญญาณถ่ายแล้วสดเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบ นาที